ส่วนเหตุการณ์นี้ต้องดำเนินคดีค่ะ
เป็นกรณีที่มีภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
บันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นเด็กนักเรียนช่างกลต่างสถาบัน
ยกพวกตีกันสถาบันหนึ่งอยู่แถวนี้แหละ
อีกสถาบันหนึ่งอยู่อีกแห่งหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วงเย็นยี่สิบสองสิงหาคมที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

เนี่ยค่ะมันมีการปาระเบิดปิงปองเห็นไหมควันขโมงแบบนั้นน่ะ
ไล่ยิงไล่ทำร้ายกันมาเนี่ยฝ่ายนึงเนี่ยพอผ่านแยกไปชนรถ
ก็เลยล้ม อีกฝั่งหนึ่งทีนี้ก็เลยวิ่งไล่เลย ค่ะ
ในคลิปนี้นะคะจะเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์สองคันค่ะ
มีวัยรุ่นซ้อนท้ายกันมาสี่คนแล้วก็ขับรถฝ่าไฟแดงค่ะ
ก็เลยพุ่งไปชนกับรถเก๋งที่ขับออกมา
เขาก็มาตามสัญญาณไฟเขียวของเขาถูกต้อง

จากนั้นเนี่ยก็รีบลุกขึ้นแล้วก็วิ่งหนีกัน
สักพักหนึ่งกลุ่มคู่อริมากันเลย
ทีนี้มากันประมาณห้าคน
มีอาวุธนะคะมีมีดมีไม้
แล้วเขาก็ใช้อาวุธนี้ฟาดไปที่รถ
ฟันไปที่หลังของคู่อริจนบาดเจ็บไปหนึ่ง

ลงพื้นเสียงดังสนั่นนะคะ
ก่อเหตุเสร็จก็ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสองรายครับ
นายเสรีสุขประเสริฐอายุหกสิบสามปี
คนนี้เขาถูกลุกหลงไปเต็มเลย
คือระเบิดปิงปองเนี่ยค่ะกระเด็นไปถูกรถยนต์กระบะป้ายแดงสีขาว
รถเขาจอดรอสัญญาณไฟอยู่
กระจกประตูฝั่งคนนั่งข้างถูกสะเก็ดระเบิดปิงปองแตกเป็นรูเลยนะคะ
นายเสรีคนขับก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขน
เพราะว่าถูกสะเก็ดระเบิดปิงปองเช่นเดียวกัน
ส่วนอีกคนนึงที่บาดเจ็บก็คือเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปดปีที่ถูกมีดฟันเข้าที่หลัง
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิศรีลาพมาศผู้กำกับสพกระทุ่มแบนก็เลยบอกว่า
ทั้งหมดที่ก่อเหตุยกพวกตีกันเนี่ยนะคะเป็นเยาวชนคืออายุไม่ถึงสิบแปดปีสักคนเลยอะค่ะ
ก็ต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงว่าเป็นเด็กกลุ่มไหนกันแน่
แต่ว่าเบื้องต้นคาดว่าเป็นสถาบันคู่อริที่สถาบันหนึ่งอยู่ตรงนั้นแถวนั้น
อีกสถาบันหนึ่งคืออยู่ไกลแล้วก็มายกพวกตีกัน
เหตุการณ์ก็คือที่บริเวณแยกไฟแดงวัดหง่อนไก่ไม่รู้ตรงนั้นมีสถาบันอะไรอยู่แหละ
รถยนต์คันที่ถูกชนแล้วเขาม้วนตัวกลับมาเนี่ย
ดูจากภาพเนี่ยไม่กล้าลงมาจากรถเลยนะ

มีทั้งมีดมีทั้งไม้มีทั้งระเบิดปิงปองขนาดนั้น
โอ้โหยังอายุน้อยกันอยู่นะคะ